ผมก็พูดในฐานะผมอยู่เขื่อนล่าง
เป็นเกษตรกรที่ ทำมาหากินอยู่ที่นี่
ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย ไม่เคยเป็นครับ ไม่เคยเป็น น้ำก็จะประมาณนี้ และดูฝนมันก็ไม่มีท่าทีว่าจะมาตก
แล้ววันข้างหน้า จะทำยังไงและหน่วยงานไหนจะลงมาช่วยชาวบ้านเพื่อที่จะหาน้ำ
อุปโภคและบริโภค ไปในวันข้างหน้า ตอนนี้ก็จะเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้ว
เริ่มไม่ไหวเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะพืชผลทางการเกษตรที่เขาต้องการใช้น้ำ
เพราะว่ามันก็เริ่มแห้งเหี่ยว ทาง การเกษตรมันก็แห้งเหี่ยวไปหมด
เพราะว่ามันเกิดจากการขาดน้ำ และเราก็ไม่มีแหล่งน้ำที่มาจะสมทบให้
ไฟช่วย เกษตรกรในเรื่องนี้ แล้วโดยเราคิดว่า ในมันมัน มันมัน แก้ไม่ได้หรอกมันยาก มันแก้ได้ไหม
มันต้องหาหน่วยงานหลาย ๆ อย่างระดมความคิดช่วยกันว่าเราจะทำแบบไหน
เพราะว่าหน้าตรงนี้แล้วหน้าตรงนี้แล้วนะมันมันแห้งแล้วอะ มันไม่ได้ว่าอืม
มันไม่ได้มีโครงการที่จะมาทำก่อนก่อนที่เขื่อนมันจะแห้ง
เพราะว่ามันไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้มานานแล้ว

เข้าขั้นถ้าถ้าคิดเป็นชาวบ้านนะคะ คือวิกฤตเลยอะค่ะ วิกฤตแล้ว ครับ วิกฤตแล้ว ณเวลานี้เรื่องของเขื่อนลำปะทาวล่างและบนของ พื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับปริมาณน้ำอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมในเรื่องส่วนของเขื่อนลำปะทาวบนก่อนนะครับ ก็คือ
ลำปะทาวนนี่พื้นที่จะกักเก็บน้ำอยู่ที่ ปริมาณน้ำอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ปัจจุบันมีน้ำอยู่ที่หกล้านลูกบาศก์เมตร ก็น้ำที่ใช้การได้จริงอยู่ที่สามล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ส่วนในเขื่อนของลำปะทาวล่างนะครับ กักเก็บน้ำอยู่ที่
พื้นที่กักเก็บน้ำกักเก็บน้ำสูงสุดได้ที่ สิบหกล้านสี่แสนลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันมีน้ำอยู่แค่ สี่ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
น้ำที่ใช้การได้ปัจจุบันจริงๆ ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนลูกบาศก์เมตรนะครับ
ปริมาณณเวลานี้เราได้ปล่อยลงไปที่ใช้ในของอำเภอเมือง
แล้วก็ใช้บนส่วนนี้เป็นยังไงบ้างครับใน
ปัจจุบันเราจะปล่อยน้ำอยู่วันละ แปดหมื่น ลูกบาศก์เมตรนะครับ
ทางประปาในส่วนนี้ครับ สามารถปล่อยไปได้ประมาณสักกี่วันครับ
ปัจจุบันนี้ปล่อยได้อยู่ที่ ยี่สิบ วันครับ

ถ้าหลังจากนี้ก็คงจะเป็นส่วนของ ลำปะทาวบน

เพื่อที่จะให้ลงไปใช้ยังที่ในตัวจังหวัดชัยภูมิเรา
ถ้าพูดถึงตรงๆแล้วเนี่ยณเวลาเนี้ยปริมาณที่ใช้น้ำปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง
มันเพียงพอต่อไปได้แค่ยี่สิบวันเท่านั้นเองเหรอ
ก็คือว่าตอนนี้ยี่สิบวันแล้วคือเราประหยัดมาสุดๆแล้วครับ
ประปา ในส่วนของประปาชัยภูมิเนี่ยก็
เราก็ แปลว่าให้แบบ
คและอุปโภคสองอย่างท่านใช่ไหมฮะ ครับ

หมื่นครับ แปดหมื่น แล้วถ้าเกิดเขาขโมยดูดไปทำไงจะพอไหมเนี่ย ลูกบาศก์เมตร ก็ก็ ก็
เขาจะใช้น้ำวันละ สี่หมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ
ใช้เพื่อการเกษตรกัน ครับ ครับผม สรุปแล้วแปดหมื่นนี่เพียงพอต่อวัน ต่อวันเพียงพอ ถ้าครบยี่สิบวันแล้วล่ะครับปัญหาต่อไปทำยังไง ถ้าครบยี่สิบวัน ใน
วนนี้ก็คงจะต้องให้ผู้ใหญ่เขา เขาต้อง หารือในด้านทุกภาคส่วนนะครับ ต้องต้องให้
ความร่วมมือด้วยกันครับ โดยส่วนตัวในช่างเองแล้วเนี่ย

เขื่อนบนเขื่อนล่างนี่หมายถึงต่อเข้าไปถึงตัวอำเภอเมืองชัยภูมิ
เขื่อนบนนี้เราจะลงอำเภอแก้งคอ
ครับ แค่อำเภอแก้งคร้อครับ แล้วอำเภอเมืองลงไปด้วย
ขื่อนบนลงไปด้วยไหม จะไม่ลงจะไม่ลงครับเขื่อนบน
ครับ จะไปเฉพาะแก้งคออย่างเดียวนะฮะอำเภอเดียว ปริมาณทั้ง ครับ
วันไปเนี่ยสามารถใช้ได้อีกไหมจะมีส่วนไหนมาเพิ่มเติมได้อีกไหมฮะ

ถ้าฝนไม่ตกเลยก็คงยากนะครับ

น้ำประปา ใช้อุปโภคบริโภค หลังหลังจากนี้ก็คงต้องเป็นการหารืออีกครั้งหนึ่งครับ
ของภาคส่วนทุกภาคส่วนเลยที่ต้องมาให้ความร่วมมือด้วยกันครับ แล้วในพื้นที่ของอำเภอเมืองชัยภูมิเนี่ย
ใช้แหล่งน้ำจากจุดเดียวเท่านั้นใช่ไหมฮะ ก็คือของลำปะทาวล่างจุดเดียวเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ก็คือแหล่งแหล่งน้ำที่ที่ใช้ผลิตประปานะ จากที่อื่นมีไหมฮะ
ก็จะมีลำน้ำชีเนี่ยแม่น้ำชี แต่ปัจจุบันเนี่ยก็แห้งไปหมดแล้วก็
ปัจจุบันนี้ก็เหลือแค่ ลำน้ำเขื่อนลำปะทาวล่าง
ที่เดียว ถ้าตรงนี้หมดปั๊บก็คงต้องจบกันเลย ครับผม ครับ